ดูความคืบหน้าในเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรทมกันหน่อย
เชื่อว่าหลายคนได้ยินนโยบายของผู้สมัครหลายคนไปบ้างแล้วล่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยอยากจะลองลงพื้นที่ไปฟังเสียงประชาชนกันบ้าง
ว่าถ้าคุณจะเลือกผู้ว่ากรทมคุณจะดูจากอะไร
ปัจจัยไหนที่คนจะเลือกเขาบอกว่าต่างอายุต่างอาชีพก็ต่างความเห็น
แต่มีสิ่งหนึ่งทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลย
เขาจะดูว่านโยบายที่หาเสียงมาน่ะทำได้จริงไหม
ถ้าเป็นกลุ่มที่เคยเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะบอกเลยว่าอ๋อ
ก็ไม่ได้หวังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามืออะไรขนาดนั้นหรอก
เข้าใจดีว่าปัญหามันซับซ้อนต้องใช้เวลาแก้ไข
แต่สิ่งที่ต้องการคืออยากให้ผู้ว่าคนใหม่เข้ามาจัดระเบียบอะไรให้มันเข้าที่เข้าทาง

เขาก็บอกเลยบอกว่าเขาอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง
อยากเห็นการพัฒนาและวิสัยทัศน์ความเป็นผู้นำของผู้ว่ากอทมคนใหม่
ต้องทำได้จริงอย่างที่พูด
คนกรุงเทพถ้าถามหนูก็ต้องวิสัยทัศน์ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ลงมือทำมากกว่าพูดอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าเรามีระเบียบเมืองเราน่าอยู่

มันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้แล้วถ้าเราได้ ได้เลือกแบบ คนดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ต้องการคนที่เน้นปฏิบัตินะครับแบบไม่ขายฝันเกินไป
แล้วก็รับรู้ปัญหาจริงแล้วลงมือปฏิบัติได้จริง

เพื่อที่จะได้เข้ามาพัฒนากรทมแล้วก็ประเทศของเราค่ะ
นี่คือความคิดเห็นของคนกรุงเทพนะคะ
ส่วนทางด้านของนายสกลทีพัทยกุล
วันนี้ลงพื้นที่ที่ซอยเซ็นหลุยเขตสาธรณ์แล้วก็ตลาดเสรีนะคะ
นโยบายของเขาก็คือชูเรื่องว่าจะแก้ไขปัญหาคนเร่ร่อนในกรุงเทพ
จัดให้มีการเข้าฝึกอาชีพในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร
เปิดสอนราคาถูกอยู่แล้วก็จะได้สามารถเอาวิชาอาชีพไปใช้ประกอบอาชีพได้
ส่วนแหล่งทุนเริ่มต้นก็จะมีกองทุนของกรทมสำหรับผู้มีรายได้น้อย
ก็จะสามารถปล่อยกู้รายละ ห้าพัน บาทให้กลุ่มนี้ได้ทันที

ส่วนวันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะลงพื้นที่หาเสียงเขตสายไหมแล้วก็เขตบางเขน
ไปพร้อมกับคุณปวีนาหงษกุลที่ตลาดยิ่งเจริญโดยชูนะคะ
ซึ่งตลาดยิ่งเจริญก็เป็นตัวอย่างในการจัดการปัญหาขยะแล้วก็น้ำเสียตั้งแต่ต้นทาง
ซึ่งทางกรทมก็จะต้องเข้ามาดูแลเรื่องขยะแล้วก็น้ำเสีย
จัดระบบบำบัดน้ำเสียให้ทันสมัยแล้วก็ได้มาตรฐาน
ส่วนกรณีปัญหาเทศกิจรับสวยเขาก็ยืนยันชัดเจนสั้นเจอเมื่อไหร่
ดำเนินการขั้นเด็ดขาดแน่นอน อืม วันเลือกตั้งอาทิตย์ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะ
ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นรอกันไปนะคะใครได้เลือกก็ลองดูนโยบายกันดี